กันที่ข่าวแรกนะคะไปกันที่สาวสวยอย่างพี่ปอยตรีชดากันหน่อยละกัน
ต้องบอกว่าตอนนี้นะคะโหผลงานของเธอเนี่ย
โกอินเตอร์ก็แล้วงานก็เยอะใช่ไหมคะ
เรื่องต้องบอกว่าอีกอย่างหนึ่งที่ต้องติดตาม คือ ยังไง

กิจส่วนตัวตอนนี้ก็ไปได้สวยด้วยนะคะ
ทุ่มเวลาให้เต็มที่เลยรวมไปถึงอีกหนึ่งงาน
ปอยบอกว่าทำแล้วมีความสุขสุด
นั่นก็คือการเป็นวิทยากรให้ความรู้กับหน่วยงานต่างค่ะ
เธอบอกเลยนะคะว่าเป็นงานสังคมที่เจ้าตัวเนี่ย
ประกาศเสียงดังฟังชัดเลยนะว่า
มีความสุขมากทุกครั้งที่ได้ทำค่ะ
ส่วนใหญ่ก็ปล่อยไปแต่ละที่เนี่ยก็จะไม่ใช่ครั้งแรกแล้วค่ะ
ก็จะเป็น ครั้งที่สองครั้งที่สามแบบนี้ค่ะ
จริงก็มีการเลือกถึงเรื่องของเวลามากกว่า
สมมุติว่าเวลาเนี่ยคือได้ในเรื่องของตารางงานนะ

ค่ะ อันนี้เป็นงานหนึ่งที่ทำเพื่อสังคมเลยใช่ไหมพี่ออย
ใช่แล้วปอยก็มีความสุขที่จะทำมาก
แต่ว่าเราก็ทำเท่ากับประสบการณ์และความรู้ที่เรามี
เราไม่ได้เป็นขนาดคนที่มีคุณวุฒิวัยวุฒิที่สูงมาก
เชื่อว่าการที่มีคนอยากจะฟังเรา
เพราะเขาเชื่อว่าประสบการณ์ในส่วนหนึ่งของเรา
เชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยเห็นคลิปของพี่ปอยนะคุณ
ที่มีการแบบสอนนักศึกษาอะไรอย่างนี้

ส่วนผลงานทางด้านการแสดงของปอยก็บอกเลยนะครับ
ตอนนี้กำลังซุ่มถ่ายทำภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์อยู่

พร้อมบอกว่าปีหน้าเนี่ยเจ้าตัวเตรียมจะเปิดโปรเจกต์ใหม่

เป็นธุรกิจเกี่ยวกับวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวอีกด้วยค่ะ
ปรุโยชน์จีโมงค์

เป็นด้านเกี่ยวกับ วัฒนธรรมการท่องเที่ยว
โอเค อุ๊บอุ๊บไปประมาณนี้ก่อน

ไม่ใช่ทูตไม่ใช่ทูต ไม่ใช่ทูตค่ะอย่าเพิ่ง เป็น
เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมของจังหวัดภูเก็ต

ตอนนี้ปอยก็พยายามทำงานที่รู้สึกว่าสำคัญที่สุดในในในวงการบันเทิงนะคะ
อย่างล่าสุดเดี๋ยวปอยก็จะมีมีภาพยนตร์ไทยที่ร่วมมือกับต่างชาติ
ซึ่งอันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องที่คนไทยรอดู
อยากรู้เหมือนกันนะว่าธุรกิจที่เธอว่าที่จังหวัดภูเก็ตจะเป็นยังไง
เพราะว่าดาราส่วนใหญ่ทำธุรกิจเกี่ยวกับความสวยความงาม
อันนี้จะเป็นในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมเนี่ยดิฉันก็อยากรู้เหมือนกันนะคะ
แต่ว่าเชื่อว่าต้องไปได้สวยอย่างแน่นอนนะคะ